แต่ว่าที่นครศรีธรรมราชเนี่ยมีเด็กผู้หญิงคนนึงนะครับ
อายุสิบสองปีครับท่านผู้ชมครับคือน้องเนี่ยกำพร้า
นะแล้วในครอบครัวเนี่ยติดโควิดกันทั้งครอบครัวเลย
วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ต้องไปช่วยนะฮะเพราะว่า ลำบากกันทั้งบ้านเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
จังหวัดนครศรีธรรมราช ไปกับทางบ้านพักเด็กและครอบครัว
จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนี่ครับ
นำข้าวของเครื่องใช้ต่างนะครับอาหารการกินต่างเอาไปให้นะฮะ
บ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอเมืองนะฮะ ท่านผู้ว่าก็สั่งให้มาเยี่ยมให้มาดูแล
เพราะว่าเด็กผู้หญิงวัยสิบสองปีคนนี้ตอนนี้ลำบากมาก
ครอบครัวเนี่ยติดโควิดทั้งหมดนี่ฮะตัวเล็กตัวน้อยติดหมดเลยครับ
ท่านผู้ชมครับ คือก่อนหน้านี้คุณแม่ของน้องเสียชีวิตไปแล้วเมื่อแปดสิงหาคม
ก็ถูกนำร่างไปชาปนกิจแล้วนะเนื่องจากติดโควิด
พ่อตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับเด็กหญิงคนนี้ก่อนหน้านี้ติดเหมือนกัน
ทีนี้รักษาหายแล้วกลับมากักตัวที่บ้านสิบสี่วัน
ก็มาอยู่ร่วมกับ เด็กที่เป็นญาติกันอีกสามคนผู้ใหญ่อีกคนนึงรวมแล้วห้าคน
แต่บ้านหลังนี้อยู่ในสภาพแบบแทบจะกันลมกันฝนไม่ได้ นี่ฮะชาวบ้านเขารู้ข่าวก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ไปนะครับ ค่ะ
ตอนนี้หลังจากที่คือเป็นผู้กักตัวเนี่ยเด็กเขาก็ออกไปไหนไม่ได้ไงฮะ
ผู้หยงผู้ใหญ่ที่อยู่ด้วยกันก็ออกไปไหนไม่ได้ก็ขาดเรื่องของอาหงอาหาร
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยมาช่วยนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ทางมูลนิธิราชาประชานุเคราะห์นะครับ